ไปดูเหตุที่จังหวัดสุราธานีนะคะมีหนุ่มวัยสามสิบสองปี
ถูกแทงเสียชีวิตอยู่ภายในห้องน้ำของร้านอาหารซึ่งเป็นร้านอาหารร้างแล้วนะคะ
สภาพของผู้เสียชีวิตเนี่ยเปลือยกายล่อนจ้อนค่ะ
ซึ่งตำรวจจับกลุ่มผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้แล้วสารภาพบอกว่าถูกผู้เสียชีวิตเนี่ย
ลวงไปข่มขืนแล้วก็ยังขู่ด้วยว่าจะเปิดเผยความสัมพันธ์
จึงลงมือก่อเหตุครั้งนี้นะคะไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
ตำรวจสภ.ไชยาและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บพยานหลักฐานภายในร้านอาหารร้างแห่งหนึ่ง
โดยเมื่อวันนี้มีชาวบ้านพบศพนายแจ็คนามสมมุติอายุ สามสิบสอง ปี
เสียชีวิตในสภาพเปลือยกายนอนตะแคงอยู่ในห้องน้ำ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว สองถึงสาม วัน
ซึ่งทางญาติผู้เสียชีวิตได้แจ้งความคนหายเอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา
ห่างจากจุดพบศพประมาณ สองร้อย เมตร พบรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตจอดอยู่
ต่อมาเจ้าหน้าที่จับกุมผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนชายอายุ สิบหก ปี
คนในหมู่บ้านเดียวกันจึงนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
จากการสอบสวนทราบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
ผู้เสียชีวิตพาหลานไปฝากไว้ที่บ้านญาติ
แล้วนัดผู้ก่อเหตุไปเจอที่ร้านอาหารร้างจุดเกิดเหตุ
ก่อนร่วมหลับนอนแล้วแยกย้ายกันกลับบ้าน
กระทั่งเวลาผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง
ผู้เสียชีวิตโทรศัพท์นัดผู้ก่อเหตุไปเจอที่เดิมอีกครั้ง
แต่ครั้งนี้ผู้ก่อเหตุไม่ยินยอม
จึงขู่ว่าจะเปิดโปรงความสัมพันธ์
จึงถูกผู้ก่อเหตุใช้ก้อนหินทุบศีรษะ
และใช้มีดแทงซ้ำจนเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุญาตินำศพผู้เสียชีวิตจัดพิธีอย่างเรียบง่ายที่บ้านพัก
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สี่ กิโลเมตร

ตนเองอาศัยอยู่กับน้องชายเพียงสองคน

ยอมรับว่าน้องชายเป็นกลุ่มชายรักชาย
แต่ก็เป็นคนดีและขยันทำมาหากิน ใช่ใช่ใช่เขาเขาชอบแบบนั้น เขาชอบแบบนั้น
ไม่เคยเลย ไม่เคย เออเออ ได้ยินว่าจับตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้แล้ว รู้สึกไงฮะ อืมอืมคือ สงสัยไหมทำไมถึงต้องทำน้องเราขนาดนี้จนเสียชีวิตนะครับ ได้แล้ว ได้แล้วรู้สึกดีใจด้วยรู้สึก ดีใจขอบคุณเจ้าหน้าที่มากเลย ผมก็ ไม่เอะใจกัน ไม่ไม่เอะใจเลยว่าน้องผมจะเสียชีวิตแบบนี้
ห้าสิบห้าสิบอยู่ อืม อืมแต่ก็ ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่าง
ใช่ไม่คิดว่าน้องจะผมจะเสียชีวิตแบบนี้

คืนก่อนเกิดเหตุตนเองฝันเห็นนายแจ็ค
มายืนอยู่หน้าบ้าน แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร
ก่อนที่ร่างจะเลือนหายไป

ขณะที่บ้านของผู้ก่อเหตุปิดบ้านเงียบเหมือนไม่มีใครอยู่

ที่ผ่านมาหลานชายนั้นเป็นคนดี

และเลขขายไอศครีมไปตามหมู่บ้านต่างๆ

มาล่อล่อลวงไปพาไปข่มขืน อันนี้

รู้แต่ว่าพอได้เวลาเนี่ย
กลับมาจากทำงานแกก็จะต้องไปมายึด

พร้อมแจ้งสามข้อหาแต่ก็ได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดี
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน